คนโดนเสือโครงกัดโดนตะปบโอ้โหบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
มีแผลตามตัวเนี่ยยี่สิบกว่าแผลคือเขาจะไปดูควายที่เลี้ยงเอาไว้
ป่ารอยต่ออุทยานแห่งชาติทองผาภูมิกับอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
ปรากฏว่าถูกเสือทำร้าย เป็นชาวบ้านปีล็อกคี่ค่ะ ครับ
ปีล็อกขี้จะเป็นชุมชนกลางน้ำที่ทองผาภูมิที่กาญจนบุรี
เจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยนำขึ้นเรือนะคะแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
หมอ ตัวหมอเท่านี้ครูครูเท่านี้ ครูไว้ต่อ ให้ถอนอย่างเงี้ย มามาเรากดอะไรเลยพี่ โอ้โหคุณผู้ชมดูสิคะโดนเสือตะปบโดนกัด
ชาวบ้านกำลังช่วยกันอยู่นายซาเชอหรือในหวานอายุสี่สิบนะคะ
นี่คือคนเจ็บนะคะมีแผลตามตัวยี่สิบกว่าแผลเลือดโชคเลย
จุดเกิดเหตุอยู่ที่ลำห้วยสมท่อรอยต่ออุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ
อุทยานแห่งชาติเขาแหลมห่างจากหมู่บ้านปีล็อกขี้หมู่สี่
ไปประมาณสักสี่กิโลได้เมื่อตอนเช้าอะค่ะนายซาเชอร์คนเจ็บคนนี้
เขาเดินจากหมู่บ้านปิล็อกคี้ไปดูควายเก้าตัวที่เลี้ยงเอาไว้
ริมห้วยสมท่อกับสุนัขอีกสามตัวก็คือจะไปต้อนควายกลับหมู่บ้าน
ระหว่างทางต้อนควายกลับอะค่ะ คุณผู้ชมเจอเสือโครง สาม
ตัว เจอเสือโครงสามตัวแล้วมันกระโจนกัดคอเลยนะ สามตัวเลย
กัดมือกัดแขนกัดขากัดหน้าแล้วตะปบตามตัว โอ้โห
โอ้โหในซาเชอร์บอกว่า ผมมาสู้กับเสือ สู้กับเสือเลยเหรอ
สู้กับเสือโครงสู้ยังไงคือปีนหนีอะพยายามจะสะบัด
แล้วก็ปีนหนีขึ้นไปบนต้นไม้นี่คือทำให้รอดตายนะ
เพราะปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ส่วนสุนัขค่ะถูกเสือกัดตายไปสอง
วิ่งหนีรอดมาหนึ่งเสือโครงก็เข้าป่าไป
พอเสือโครงเข้าป่าในซาเชอคนเจ็บพยายามจะเดินออกมา
ครับ ขี่ควายออกมาจากป่านะคะนี่ยังดีเพื่อนบ้านมาเจอ

โอ้โห ดูจากสภาพแล้วนะครับท่านผู้ชมครับดูสิ
ก็ออกมาอย่างยากลำบากแล้วครับต้องนำคนเจ็บลงเรือยนต์
นำออกจากหมู่บ้านปิลอคีซึ่งเขาอยู่กลางน้ำ

ผ่านเขื่อนเขาแหลมมามาถึงบ้านท่าแพรแก่งกระโตง

นี่สู้กับเสือโครงสามตัวมา

ไปรักษาที่โรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนาครับ
ตรงไหนที่ว่าขึ้นไปดู ตรงหมาท่อ ตรงหมาท่อ ธรรมท่อที่ว่านะ นี่ฮะถึงมือหมอแล้ว

ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่หมู่บ้านปิล็อกขี้เลยนะครับ

ก่อนหน้านี้ทหารกองกำลังชนกลุ่มน้อย

มีชาวบ้านปีล็อกขี้ห้าคนยิงเสือโครง
ตายไปสองตัวนะตอนนั้นนะ ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิแล้วก็ถูกดำเนินคดีไปแล้ว อ้าง
เสือพวกเนี้ย จะมากัดวัวกัดควายกินวัวกินควายที่เลี้ยงไว้ในพื้นที่ที่ป่าแถวนั้นชาวบ้านเลยบอกว่าต้องต้อนควายเนี่ยลงมาเลี้ยงที่ลำห้วยสมท่อจนเกิดเหตุดังกล่าว นี่ฮะ
ตอนนั้นจับได้นะฮะ คือเอาละชาวบ้านเจอเสือแต่ไปยิงเสือเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่า ก็ต้องถูกดำเนินคดีอะ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ย ค่ะ
ก็ต้องป้องกันความปลอดภัยดูแลความปลอดภัยให้ชาวบ้านด้วย
เพราะคนที่โดนเข้าไปนี่ดูท่าทางแล้วแบบโอ้โห
หนักเลยอะ รอดมาได้นี่แบบโอ้โหโชคดีจริงนะฮะ